พี่มิวต้องถามก่อนตอนมัธยมเรียนสายอะไรมา

คือเท่าที่จำได้เหมือนเคยไปถามคนสายวิทย์นี่สายศิลป์ไงไม่รู้เรื่องเขาหรอก
ว่าวิชาไหนยากสุดทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันคือ

ยากมากค่ะพี่มิวได้เกรดหนึ่ง

คือตอนเรียนเนี่ยจะมีคุณครูคุณครูจะสูงวัยมาก
แล้วก็ด้วยความเป็นแบบเป็นรองหัวหน้าห้องอะไรแบบนี้
ก็เสนอตัวคุณครูเดี๋ยวขอช่วยอยากได้เกรดไง
เพราะว่าไม่เก่งคุณครูเดี๋ยวหนูช่วยเอง

มันเป็นวิชาแบบเกี่ยวกับอะไรมันยากตรงไหนคะ
ยากมันต้องคำนวณองศานี่มันยากอะ

ชั้นมห้าทับสองที่สุราธานีห้องนี้แน่
คุณครูฟิสิกส์ท่านหนึ่งคุณครูอายุยังวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
เขารู้ว่าวิชาฟิสิกส์มันยาก ยากอย่างที่พี่มิ้วบ่นนี่แหละ
เขาเลยบอกว่าไม่เอาแล้วสอนแบบเดิม

ฉีกแบบไหนคุณผู้ชมไปดูพร้อมกัน
เหมือนเดิมได้ไหม
เดี๋ยว

นี่เรียนฟิสิกส์หรือว่าวิชาร้องเพลงคะ

เดี๋ยวขอทบทวนความจำนิดนึงจำไม่ได้เลย อิจฉาไหม

เร็วเดิม แลมด้าเท่าเดิม

ไม่เข้าใจเลยดิฉันงงหนักเลยอะ

เรื่องของการอะไรที่ทางเบี่ยงเบนของคลื่นเหรอ
คือเขาบอกว่านี่เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนวิชาฟิสิกส

เขตเทศบาลเมืองสุราธานี

คุณครูเกียรติวัฒน์สมณะอายุ ยี่สิบแปด ปีเอง
อยู่ประจำชั้นมห้าทับสองค่ะ
เขาบอกผมขอฉีกวิธีสอนแบบเดิม
เอาเนื้อหาในวิชาฟิสิกส์ที่เข้าใจยาก
แต่งเป็นเพลงดีกว่าให้นักเรียนได้ร้อง

จะได้จำได้ง่ายกว่าการท่องจำธรรมดา

ค่ะ นายเกียรติวัฒน์บอกนะคะว่า

เพราะว่ามันยากค่ะเด็กไม่เข้าใจ

คุณครูเลยบอกว่าเอาวิธีใหม่ดีกว่า
หาวิธีหาแนวทางการสอนใหม่
ให้เด็กกลับมาสนใจเรียนฟิสิกส์มากขึ้น
ก็เลยเกิดเป็นบทเพลงที่ติดหู

ก็เด็กสนใจดีมากจากจากเดิมนะครับ
ก็ทำให้เด็กมีการเอาไปประยุกต์ใช้

ครับเด็กก็จะจำสูตรได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็ได้ผลที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก

เกียรติวัฒน์บอกนะคะว่าตอนนี้มีห้าเพลงแล้ว

จะพัฒนาให้มีความทันสมัยมากขึ้น

นอกจากเด็กจะเข้าใจวิชาฟิสิกส์มากขึ้น

เขาบอกว่ากิจกรรมระหว่างครูกับลูกศิษย์เนี่ย
ทำให้เกิดความสนิทสนมกลมเกลียวมากยิ่งขึ้นด้วย

คุณครูหรือว่าโรงเรียนก็เหมือนบ้านหลังที่สอง

เพราะก็ต้องคอยอบรมสั่งสอนนะคะ

เขาก็จะกล้าพูดกล้าคุยกับครูมากขึ้น

ชาวโซเชียลสนใจมากเข้ามาติดตามชมเยอะเลย
อิจฉาเด็กนักเรียนที่นี่จริงนะ

อยากกลับไปเรียนไหมล่ะคะ ไม่ ไม่เอาแล้วเนาะ
ผ่านความยากลำบากมาแล้วค่ะ